การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบเจ็ด เมื่อวานนี้เต็มไปด้วยความเข้มข้น

เมืองทองยูเนเต็ดก็บุกไปชนะบีซีเทโรศาสนะ
หลังจบเกมก็มีดราม่าไล่โค้ชกันด้วยค่ะ
คู่แรกนะคะ บี ซี เทโรศาสนาชุดสีแดงค่ะ
เปิดบ้านพบกับเมืองทองยูเนเต็ดแชมป์เก่า
ส่วนเฮเบตตี้กองหน้าชาวบราซิลก็มานั่งชมในเกมนี้ด้วย
หลังมีข่าวว่าเตรียมย้ายกลับมาเล่นให้กับไทยลีกในช่วงเล็กที่สองกับเมืองทอง
เกมการแข่งขันในคู่นี้ต้องรอถึงนาทีที่หกสิบค่ะ
แล้วก็เป็นเมืองทองค่ะที่มาได้ประตูขึ้นนำนะคะจากการมงจอจอของอดิศักดิ์ไกรสอน
แล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้นะคะหนึ่งประตูต่อศูนย์เมืองทองชนะรวดสามนัด
ยังไม่เสียประตูขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวค่ะ